ยังคงติดตามเรื่องของภารกิจในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ที่ยังคงศูนย์หายอยู่อีกห้านายด้วยกัน
แต่ว่าคลื่นลมแรงในทะเลยังคงเป็นอุปสรรคในการค้นหาร่างอยู่นะครับ
ในเรื่องนี้ท่านพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลนะครับ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งก็ยังคงตั้งโต๊ะแถลงข่าวความคืบหน้าในทุกๆวันนะ
ถึงเรื่องของการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หาย
สำหรับยอดกำลังพลจากหนึ่งร้อยห้านายก็รอดชีวิตเจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตรวมตอนนี้ยี่สิบสี่นาย
สามารถที่จะบ่งบอกอัตลักษณ์บุคคลได้ยี่สิบสามนาย
แล้วก็หนึ่งกำลังพลที่ระบุว่าเป็นกำลังพลของเรือ
แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้หนึ่งนายยังคงผู้สูญหายอีกห้านายด้วยกัน
แผนการค้นหาได้มีการเพิ่มสำรวจในพื้นที่ใต้น้ำ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดคิดว่าเสียชีวิตเนี่ยเขาอาจจะอิ่มน้ำ
แล้วร่างอาจจะจมน้ำไปอีก ก็เลยต้องค้นหาในพื้นที่ใต้น้ำ
ด้วยใช้หน่วยซิล ยี่สิบแปด นายนักประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือ ห้าสิบสาม นาย
อาสาสมัครประดาน้ำทหารเรือดำน้ำสำรวจอีก
ในพื้นที่ของชุมพรทั้งอ่าวมะขามนะเกาะละวะ
เกาะกะเกาะทองหลางเกาะแกรบเกาะกุลา
เกาะลังกาจิลเพราะคิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าร่างเนี่ยอิ่มน้ำอาจจะจมลงไปได้อีก
ก็ต้องไปงมดูใต้ทะเลนะครับทีนี้นาวาโทกระหนกภัยสารเจริญนะครับ
ผู้บังคับการเรือหลวงนราธิวาสก็บอกว่าคลื่นลมแรงเนี่ย
ทำให้โอกาสที่จะไปเจอผู้สูญหายเนี่ยมันยากเลยต้องใช้อากาศยานในการช่วยสำรวจ
ตามแนวชายฝั่งแล้วก็ใช้เรือเล็กในการค้นหาด้วย
รวมถึงต้องเดินเท้าสำรวจตามฝั่งด้วย ส่วนการค้นหาในการกำหนดจุดค้นหาโดยอากาศยานเนี่ย
เป็นการลาดตะเวนทางอากาศนะกำหนดพื้นที่ทางดาวเทียมแล้วก็ จี พี เอส
ให้กับเรือในการเข้าไปค้นหาต่อไปด้วยนะครับส่วนสิ่งที่บ่งชี้ว่าอาจจะทำให้พบผู้สูญหายนั้นเนี่ย
ก็คือต้องหาให้เจอแพร่ชูชีพนะฮะซึ่งมีการตรวจพบก่อนหน้านี้
รวมไปถึงเรื่องของอุปกรณ์ต่างก็ยังมีความหวังในการค้นหาอยู่บ้าง
สามารถติดต่อใครได้หรือเปล่านะการค้นหาต้องทำทุกตารางนิ้วนะบางจุดอาจจะเข้าไม่ถึงก็ต้องใช้การเดินเท้าเข้าไปการปรับ

หมายความว่ามีข้อบ่งชี้ว่ามีการตัดสินใจในการสละแพ
แล้วก็เอาตัวรอดในขณะที่ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่

สิ่งแรกที่เราเชื่อมั่นก็คือเราจะรักษาทุกโอกาสของการรอดชีวิตนั้น
เราเชื่ออยู่ทุกวินาทีครับว่าเราจะใช้ทุกความพยายามที่เรามี
เพื่อรักษาโอกาสในการรอดชีวิตนั้นนะครับหรือตลอดจนพาเพื่อนพี่น้องเรากลับบ้าน
ทุกคนยังเชื่อแล้วก็ยังมีความหวังถึงแม้อาจจะต้องเผื่อใจไปบ้างก็ตามนะฮะ
ขณะที่บริเวณศูนย์อำนวยการที่ตั้งอยู่ที่บริเวณท่ามเรือประจวบ
ก็ยังคงมีญาติญาติของผู้สูญหายที่ปักรอปักหลักรอข่าวอย่างมีความหวังว่าจะได้เห็นคนในครอบครัวกลับมา
ทีมข่าวได้พูดคุยกันกับครอบครัวของจาตรีโสพลวงศ์สนิทหรือว่าครอบครัวของจ่าเจมส์หนึ่งในกำลังพลที่สูญหาย
พ่อของจ่าเจมส์ก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็ยังมีความหวังเฝ้ารอลูกทุกวันรอไปจนกว่าจะเจอลูก
ยอมรับลึกก็เริ่มคิดหวั่นไหวหวั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเวลามันก็ผ่านไปเรื่อย
เรื่อยนะครับยิ่งช่วงปีใหม่ก็คิดถึงลูกมากขึ้นเพราะว่าทุกปีก็จะรวบรวมตัวกันคนในครอบครัวไปฉลองปีใหม่
แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีแบบนั้น
ให้หาเจอไวๆภาวนาให้เกี่ยวกับลูกนี่แหละให้กลับมาให้ปลอดภัย ให้มีชีวิตรอดกลับมาให้เป็นเป็นคน
สวดมนต์แล้วก็ เพื่อเป็นการแผ่เมตตาให้คนที่สูญเสียแล้วก็คนที่อาจจะรอด ให้รอดปลอดภัยทุกคน
ในช่วงการสัมภาษณ์นักข่าวเราก็ตามไปสัมภาษณ์ที่วัด
เพราะเมื่อคืนเนี่ยคุณพ่อนะฮะก็ไปสวดมนต์ข้ามปีกัน
ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เป็นครอบครัวของจ่าเจมส์ด้วยไปกว่า ยี่สิบ คน
ร่วมกับทางด้านของพลเรือโทพิชัยท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนั่นแหละนะ
สวดมนต์ข้ามปีที่วัดห้วยไซขาวที่บางสะพานที่ประจวบ
ก็ภาวนาขอให้ค้นหาเจอทั้งตัวของจ่าเจมส์เองแล้วก็ยังสูญหายอีกห้าคน
ขอให้ประสบความสำเร็จในการพบเจอในเร็ววันนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องราวของกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่เสียชีวิตคือพลทหารจิราวัฒน์นะ
แฟนของพลทหารจิมราวัตรโพสต์ภาพนี้ ที่ตรวจการตั้งคันปรากฏมันขึ้นสองขีด
หมายความว่าเขาตั้งคันแล้วข้อความเนี่ยคุณผู้ชมอ่านแล้วน้ำตาซึมเลยนะ
เขาเขียนว่าแกบอกว่าอยากมีลูกตอนนี้เขามาแล้วนะถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่
ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อแล้วนะ แต่แน่นอนว่าพลทหารจีราวัตรไม่สามารถรับรู้ได้
ว่าเขากำลังได้เป็นพ่อคนให้กำลังใจคุณแนนครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่ยังคงรอความหวัง
ที่จะไปเจอผู้สูญหายอยู่ตอนนี้รวมทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ